หิวแล้วให้มารวมกันตรงนี้ค่ะ
จะพาคุณผู้ชมไปกินเมนูกะเพรา
เขาว่ากันว่าเป็นร้านเหลาริมทางเลยนะ

เบญจวีศรีสุทธวรทัศน์นะคะ
เจ้าของร้านชัยเมธเหล่าริมทางค่ะ
ถ้าเป็นจานธรรมดานะคะ

คือกะเพราไก่แล้วก็กะเพราหมูย่อ
แต่ถ้าเป็นกะเพราหมูหมูกรอบอะไรอย่างนี้

เนื้อแองกัสกุ้งปูอยู่ที่จานละแปดสิบบาท
ที่มาที่ไปของกะเพราล้มควายนะคะ
ก็คือเหมือนทุกร้านแหละค่ะ
โควิดรอบแรกรอบสองมันก็ยังแบบขายพอได้อยู่
แต่พอมารอบสุดท้ายยอดมันนิ่งมาก

เราก็เลยคุยกันว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้
ยอดมันกลับมาขายได้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็เลยเริ่มหาว่าเออที่ร้านเรามีเมนูอะไรที่ลูกค้าชอบ
ที่พอจะเอามาต่อยอดได้
เราก็เลยมองว่าเออกะเพราลูกค้าชอบ
เราก็เลยคิดว่าเอองั้นเราเอามาทำเป็นล้มไฟ
กับเป็นกะเพราถาดยักษ์ดีกว่า
ราคากะเพราล้มควายจะเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ

ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาเป็นล้มควายหมูสับ

ว่าจะเป็นคละรวมกันก็ได้แล้วแต่ลูกค้าชอบ
แล้วก็จะมีล้มควายเนื้อแองกัส
แล้วก็ล้มควายกุ้งสด
อย่างนี้สามารถคละได้เหมือนกันในราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท
แต่ว่าถ้าเป็นล้มควายปูร้านเราจะขายอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ก็เหมือนตอนแรกตอนที่คิดว่าเราจะทำกะเพราถาดกัน
ให้เหมือนเป็นที่รู้จักเนาะเพราะว่ากะเพราถาดทุกที่ก็มีอยู่แล้ว
เราก็เลยว่าอ่าถ้างั้นเราลองดูไหมว่าปริมาณขนาดนี้

มันน่าจะประมาณสิบนาที กะเพราน้องทรายทานหมด

กระแสตอบรับของกะเพราล้มควายก็ดีค่ะ

ดีแบบที่ไม่คิดว่ามันจะดีขนาดนี้
ตอนแรกเหมือนเราก็คิดว่าเออเราลองดูว่า
จะมีคนสนใจมากน้อยขนาดไหนอะไรอย่างนี้
ให้น้องแถวนักศึกษาที่อยู่แถวนี้
หรือว่าแบบลูกค้าที่เดินทางมาสะดวก
มาลอง challenge กับเราดูอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่คิดว่าจะมีคนมา challenge เยอะ มากขนาดนี้

ฝากร้านชัยเมธเหล่าริมทางไว้ด้วยนะคะ
สิบเก้า ค่ะ จุดสังเกตง่ายๆก็คืออยู่ตรงข้าม

ตรงเข้ามาเรื่อยๆ สังเกตจากเซเว่นนะคะ

ร้านเราเปิดทุกวันจันทร์ถึงเสาร์นะคะ
เวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สองทุ่ม

ถ้ามีอะไรเนี่ยจะอัปเดตทางสองช่องทางนี้แน่นอนค่ะ
แล้วก็ถ้าใครสนใจอยากถามรายละเอียดอะไร

ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า เก้า เก้า หก ศูนย์ เก้า ค่ะ

กะเพราล้มควายรอผู้พิชิตทุกคนอยู่นะคะ